คราวนี้ไปขโมยของในห้างที่เขาขายพวกสินค้าไอทีที่ศรีราชา
แล้วก็ก่อนหน้านี้ผู้ที่ก่อเหตุ
เคยก่อเหตุที่นี่มาแล้วครั้งหนึ่งด้วยค่ะ

คุณผู้ชมผู้ต้องหานะคะคือนายธานินเวทพาณิชย
อายุ สามสิบสี่ ปีใส่เสื้อสีเขียวเนี่ย
อยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ก็ถูกพลเมืองดีคุมตัวแล้วก็รอตำรวจเลย
เพราะว่าเขาเข้าไปขโมยของในศูนย์ไอทีชั้นสี่
ห้างสรรพสินค้ากลางเมืองศรีราชานะคะ
แล้วก็จากการสอบถามพนักงานศูนย์ไอที

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เมื่อปลายเดือนมกรายี่สิบเจ็ดมกรา
ผู้ชายคนนี้เคยเข้ามาก่อเหตุแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นเอาโทรศัพท์บ้านไร้สายไปสองเครื่อง

พอมารอบล่าสุดคุณผู้ชม
เขามาขโมยคราวนี้เป็นขโมยแม็กหนีบกระดาษ

แล้วก็พนักงานเห็นนะคะก็เลยรีบเข้าไปจับกลุ่ม
แต่ผู้ต้องหาก็พยายามถือของแล้ววิ่งหลบหนีจากชั้นสี่ลงไปชั้นหนึ่งค่ะ
สุดท้ายถูกพลเมืองดีรวบตัวเอาไว้ได้ทันนะคะ
แล้วก็ต่อมาตำรวจก็เดินทางมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
รับตัวเพื่อที่จะส่งไปดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพตามข้อกล่าวหานะคะ ครับ